ครับให้ฝ่ายแดง สี่สิบเจ็ด และน้ำเงิน สี่สิบเก้า ครับ ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายชนะคะแนนครับเอกฉันท์ครับ อะก็เป็น เคยพลิกล็อกแพ้มา ห้าสิบเอ็ด วันนี้ก็ล้างตาได้

ส่วนคู่รองของรายการนะครับต้องบอกว่าหนักแรงทั้งคู่
มวยคู่นี้อาจจะมีนับมีน็อกให้เห็นก็ได้นะครับ
น่าสนใจเลยครับติดตามวิทยา
ฉายาแลมโบ้หมัดพิฆาต เข่าดีเหลี่ยมเจ๋ง ขวาอันตราย ซ้ายพิฆาต อดีตแชมป์มหาหิน วิษณุพร เพชรปตอ และฝ่ายน้ำเงิน นักชกหน้าหยกจากเมืองเกินร้อย
แชมป์มวยสยามภาคอีสานฉายาหมัดหินดินระเบิด
ขุนศึกเล็กอขวัญเมือง
มาฟังประวัติมวยคู่ที่สามของรายการนะครับ
ฝ่ายแดงวิศนุพรเพชรปตหรือซูจี
บะหมี่เกี้ยว ชื่อนายวิศนุบุญทินอายุ ยี่สิบสอง ปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้ง ชนะ ห้าสิบเก้า ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้ง

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรสายฟ้าสจต้อย
ที่ที่เวทีมวยราชดำเนิน
ส่วนฝ่ายน้ำเงินขุนศึกเล็กอขวัญเมือง
ชื่อนายสมพงศ์สารผลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ชกมาแล้ว แปดสิบสาม ครั้ง ชนะ หกสิบสาม ครั้ง

สามครั้ง ฟอร์มข้างหลัง

นะครับ ขณะที่มุมน้ำเงินก็มีตัวแทน
จากแคมป์สสมหมาย

นี่จะได้เปรียบรูปร่างสูงกว่าสิบเซนครับสูงกว่าครับ
ส่วนกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ

มุมน้ำเงินเนี่ยสูงกว่า

อายุน้อยกว่าปีหนึ่งฝ่ายแดง ยี่สิบสอง น้ำเงิน ยี่สิบเอ็ด

ดูยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่
น่าจะดวนกันมันหยดติ๋งเหมือนกัน
ครับท่านผู้ชมครับเหมือนกับสองคู่ที่ผ่านมา
แดงวิศนุพรเพชรปตอหรือว่าสุจีบะหมี่เกี้ยวครับ
แม่ดูจากสรีระทรวดทรงแล้วนี่เตะขาต่อยหมัดหนักแน่นอน
น้ำเงินขุนศึกเล็กอขวัญเมืองครับ
มวยในเครือข่ายของโปรโมเตอร์สมหมายนะพี่ป่า
นี่ที่ลำมะขามครึ่งข้อนะครับ
แกร่งแข็งแรงวิศนุพรซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นยังไง
เจ้าขุนศึกเล็กออกขวัญเมือง
จากกลุ่มพลังใหม่โอ้ถ้าบอกพูดถึงอขวัญเมืองแล้วนี่
เขาจะจัดรายการใหญ่นัดวันเกิดสนามนะ

นี่นี่วันที่ยี่สิบสามโอ้โหรายการมวยนัดใหญ่มากเลย
มวยเอกเอกรวมอยู่ในรายการทั้งสิ้นครับติดตาม
ยี่สิบสามนะครับสมหมายบางกะปิเดินด้วยรอยยิ้มใจถึงพึ่งได้

วันนี้มาสองคนด้วยนะครับคู่รองกับคู่เอก
คู่รองมาก่อนครับขุนศึกเล็กอขวัญเมืองส่วนผู้นำรายการในวันนี้มาด้วย

มวยใหญ่ท่านผู้ชมก็ต้องลุ้นว่าโดนไปโดนมาโดนอาวุธของฝ่ายแดงนั้นจะยุบหรือเปล่า
ใจใหญ่หรือเปล่าไงอันนี้เดี๋ยวดูปลายๆด้วยน้ำเงิน ดูการยืนระยะ
ปะทะอาวุธกันแล้วเนี่ยเหี่ยวหรือเปล่านะครับ
โดยเฉพาะฝ่ายแดงมันเบียดตลอดอยู่แล้วไอ้หมอนี่แข็งแกร่งแข็งแรงมาขามครึ่งข้อ
ดูเฉพาะช่วงน่องอย่างเดียวพี่ป่าเตะหักเลยนะเนี่ย สมัยก่อนมวยทรงนี้จะมีเตี้ยๆลำๆ
แข็งแรงเหลือเกินพวกไอเด็ดดวงปองพงสว่างไอ้พวกกุหลาบเล็ก สิทธิ์ชุมทองปิติเมืองขอนแก่นพวกเนี้ยชุดพวกนี้นี่โอ้โหคู่ต่อสู้จะชนะได้นี่ต้องลุ้นปลายตลอด เออ ทรงชัยน้อยปอสมจิตแอร์อย่างนี้แต่
ละคนนี่มวยเตี้ยมอกต้อมนี่มันหนักทุกตัวเลยพี่

รายนี้เป็นต้น เสียดสีและมั่นคงแน่นอนครับ
อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเท่านั้นแหละยุบหรือเปล่าครับคุณผู้ชม
แดงหนึ่งถึงห้าแน่นอนอยู่แล้วอยู่ที่น้ำเงินอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้

ผิวสีจางกว่านะครับผิวขาวกว่า
แข้งซ้ายนี่จัดจ้านเชิงมวยนี่ได้เปรียบช่วงชกได้เปรียบจะต่อยแล้วจะได้เปรียบหรือเปล่าต้อง
ลุ้นกันครับบนเวที แล้วซ้ายแลกขวาด้วยคู่นี้สนุกแน่นอนเกมเปิดเร็วด้วยครับซ้ายกับขวาผู้ชี้ขาดบนเวทีครับณรงค์รวมจิต ถ้าเป็นนักค้าขายก็ต้องลงทุนตลอดแล้วครับฝ่ายแดงเนี่ย

สองวันนี้เตรียมแข้งซ้ายมา
ถ้ากางเกงสีแดงนะครับ

แข้งซ้ายเป็นธรรมดาครับ เอาว่าง่ายๆว่าถ้าวันนี้ฝ่ายแดงไม่ทำให้ฝ่ายน้ำเงินยุบหรือเหี่ยวเนี่ย

ต้องเปิดเกมตลอดครับต้องลงทุนตลอด
ต้องดูด้วยนะครับวิศนุพรจังหวะต่อยขวาไปจะโดนแข้งซ้ายสวนมาไหมหมดยก
เอาละครับกลับมาช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับมอบรางวัลแด่ผู้ที่ชนะน็อก สามพัน บาท
แล้วก็ผู้ที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางนี่รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
บอกเลยว่าวันนี้คนแจกที่คนเดีย สวยมากพูดเลย น้องๆรีบน็ อกกันหน่อยครับ ครับผมใช่ครับ
ครับ มวยคู่ที่สามเนี่ยเป็นมวยรุ่นใหญ่ ฝ่ายแดงวิษณุพรซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือเพชรปตอครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินขุนศึกเล็กอขวัญเมืองครับ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวกว่า สิบ เซนครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปบนเวทีครับสถานการณ์นี้น่าจะเข้มข้นแล้วนะครับนี่ยกที่สองปล่อยตัวมาแล้วลีลาการชก
สอง สาม สี่ ห้าท่านผู้ชมไม่ต้องบอกเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายเดิน แน่นอนครับวิษณุพรเพชรปตอแดง
เป็นฝ่ายเปิดเกมอยู่แล้วน้ำเงินปลายที่ต้านอยู่หรือเปล่า
แข้งซ้ายวางได้ไหมแบบนี้แหละครับน้ำเงิน
ต้องบอกว่าซ้ายจัดจ้านนะครับขุนศึกเล็ก เจอหมัดขวาขวาตรงขยับเดิน
ต้องเดินตลอดต้องเปิดเกมตลอดครับลงทุนต้องลงทุน

ที่ทุกเวลาแล้วครับซ้ายแลกขวาเนี่ยมวยคนละทาง พอเข้าหากันแล้วจังหวะมันได้อะ นี่คือมวยทีวีมวยคุณภาพกับ
ยี่ห้อของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ สำหรับเสา
ดาห์นี้ครับเป็นมวยใหญ่มวยน้ำหนักเยอะๆทั้งนั้นนะแต่ไอ้มีส
ความสนุกมวยทีวีตัวนี้เกิดกันแข่งขันเป็นเพื่อนนะครับ
ไหม สายยาว นี่ถีบยันไปก่อนค่อยๆเคลียร์ก่อนเลยกะวางแข้งเสียบยาวแหลมสวยเลยลูกนี้ แต่ไอ้เจ้าหมอนี่มันบ่ยั่นนะมาขามขึ้นข้อนะครับ สุริพร อืม นี่คือยอดมวยไทยรัฐนะครับทุกวันเสาร์โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยนะครับ ไม่ กลัว ถ้ากลัวไม่มาไทยรัฐอะพี่บะ
ความสนุกมวยทีวีตอนนี้เกิดการแข่งขันกันขึ้นนะครับ มาที่ตรงนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับมวยยอดมวยไทยรัฐนะครับ ลักษณะแบบนี้คู่นี้ดูลักษณะนี่กับ
ทางน้ำเงินขุนศึกเล็กนี่ยังไม่วางแข้งซ้ายยาวๆให้เห็นเลยนะ

ทำให้สาดมาเป็นเป้านิ่งเนี่ยโดนเจาะยางอีก

เปิดเกมอิสนุพร
เล็ง เล็ง แล้วเจาะยางพยายามแทงซ้ายครับขุนศึกเล็ก ขวา คอยยัดซ้ายคอยต่อยออกลีลาลีลาสวยงามน่ารักนี่น้ำเงินเอาไปกิน หรือจะไปเล่นยกสามแม่เสียบเข้าไปถึงยอดอกเลย
ป่าน้ำเงินก็มีหมัดนะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่ป่า แต่ไอ้หมอนี่มันหมอยันอยู่แล้วแทงด้วยขวา วิษ
ยาวๆแล้วพี่ปากแบบนี้ รับต้องเดินต้องไวโอ้โหเจาะยางตลอดแล้วแทงด้วยซ้าย
ใช้ความยาวความใหญ่ให้เป็นประโยชน์เลยครับ
ขุนศึกเล็ก หมดยกที่สองเข้มข้นแน่นอนแบบนี้ ครับมาดูภาพช้าของมวยคู่ที่สาม
ที่สองนะครับ ฝ่ายแดงวิษณุพรเดินเข้าหาเตะขาเจาะยาง

การนะคุณ เอกครับ ครับขุนศึกน้อยโดนแล้วมีอาการสะดุ้งเล็กน้อยนะครับ จักรจี้เหรอพี่ เออ

ครับไปพบกับคุณอธิวัฒน์และคุณชาญชัยครับ
ยกที่สามรองคู่เอกครับแดง
วิชุนุพรเพชรปตอน้ำเงิน
ขุนศึกเล็กอขวัญเมือง
ยกนี่เข้มข้นเริ่มจะเห็นจุดอ่อนแล้วนะครับ

โดนเจาะยางเข้าไปบริเวณท่อนขาซ้ายนะครับ
ทำท่ามีสะดุ้งครับโดนเข้าไปสองที

เปิดเกมมาโดนเลยนะครับขุนศึกเล็กต้องใช้ความยาวความใหญ่ประกบ
ขุนสึกเล็กต้องใช้ความยาวความใหญ่ประกบ
ในสายงานของวันทรงชัย ฝ่ายแดงนะครับแม่แข้งขวาสาด พยายามโต้ด้วยซ้ายครับขุนศึกเล็ก
จากกลุ่มพลังใหม่สอสมหมาย ได้เลยครับทางเปิดแบบนี้ครับแข้งซ้ายแลกกับหมัดขวาเดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวเห็นเลยแบบนี้ ถ้า ไม่เดิน อ้าว นี่ไง พี่ปานี่ไงออกแล้ว อ้าวไม่ ได้แล้ว ลำบาก แล้ว อันนี้ถ้าไม่เดินนี่เป็นเรื่องได้นะ โอ้แต่มา เจอ เจอ ขาแล้วไม่ ไหวเลยอาการออก เจ็บ เลย รอดไม่รอดยัง
ถ้าจะแฟบที่สตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่ง เดินไม่ออกเดินไม่ออกพยายามเจาะยางเจาะแผลเก่าตลอดนะครับวิษณุพร ยุ่งแล้ว
ฉลาดด้วยครับหันมาเจาะล่าง
หันมาเจาะขวาบ้างนี่ เดี๋ยวพอเผลอมา สลับล่างขึ้นบนโดยตลอดในสถานการณ์นี้
ลำบากแล้ววิ่งสามล้อแล้วรถยนต์สี่ล้อพี่ปากเหลือสามล้อแล้วตอนนี้
ประคองได้ไหมจิ้มลำตัวแม่อาวุธนี่หนักครบเลย
โอ้ไอ้เจ้าฝ่ายแดงวิศนุพรนี่มันพวกพวกพวกอึดพวกแก่งจริงๆนะครับ
แล้วมวยไม่ได้รีบร้อนด้วยนะพี่ป่าค่อยเบียดนะ
ค่อยเดินค่อยเบียดนะเนี่ย

แล้วอาการออกกลับไปหาอากงแน่นอนครับฝ่ายน้ำเงิน ปูนซีเมนต์จระเข้เขียวนี่รอแจกแล้วตอนนี้วางขวาอีกแล้วเตะสั่งลาเตะส่งมุมเลยเนี่ย เออมีเลือกเยอะเลยพี่ป่าแล้วเป้านี่เป้าใหญ่ทั้งนั้น เดี๋ยวลงล่างเดี๋ยวขึ้นบนนะครับ เผลอๆมีหมัดขวาเสริมสลับ จะจบ

ครับยก สาม ต้อง save นักมวยด้วยครับ ก็เป็นนั้นว่าทางวิษณุพรซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าเพชรปตอ
โดนแบบไหนก็โดนสะสมไปเรื่อยๆท่านผู้ชม
ทั้งต้นทั้งดอกนี่รับไว้เลยหมดเลยนะครับโดน
เต็มแล้วสุดท้ายเกี่ยวลงไปพอล้มลงไปนี่ลุกไม่ได้แล้ว
นั่งซ่วมกันลำบากครับแบบนี้นี่เตะพับฐานเลย
เรียบร้อยครับ วิษณุพรซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือว่าเพชรปตอ.
รองผู้เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนครับ